คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีกันก่อนนะคะ
คือเป็นประเด็นที่เราเชิญชวนผู้ชมส่งไลน์มาพูดคุยกัน
คุณผู้ชมมีวิธีการดูทองคำเนี่ยดูว่ามันแท้เนี่ยดูยังไงเบื้องต้น
ถ้าเกิดว่าไปถึงร้านแล้วเนี่ยเอ๊ะไปจับเนี่ยดูยังไงคะว่ามันเป็นทองคำแท้
บางคนเขาบอกให้กัดดูถ้ามันนิ่มกัดได้แสดงว่าเป็นทองแท้
เพราะเขาบอกว่าทองแท้มันจะนิ่มนิดนึง อ่า ใช่ใช่
คุณผู้ชมวิธีการยังส่งมาได้เรื่อยนะคะมาฟังข่าวนี้กันหน่อยค่ะ
แล้วก็น่าจะเป็นอุทาหรณ์อย่างดีนะคะสำหรับใครที่คิดจะไปซื้อทองคำนะคะ
ผู้หญิงวัย สี่สิบเก้า ปีวันนี้นำทองคำที่เขาซื้อมาจากร้านแห่งหนึ่ง
ซึ่งเป็นร้านอยู่ชั้นใต้ดินในห้างที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีค่ะ
เขาซื้อไปตั้งแต่เดือนเมษาเพิ่งจ้าเอเพิ่งเข้าใจว่า
ไอ้ทองคำที่เราใช้เราถือเราสวมใส่มันมาตลอดเนี่ย

แต่ตอนจ่ายเนี่ยจ่ายในราคาทองคำจริงนะคะ
เนี่ยคุณผู้ชมชมหน้าผู้เสียหายนะคะ
ก็คือนางสาวอาทิตยาเจดพักดีสกุลจริงอายุสี่สิบเก้าปี
เธอเป็นชาวกรุงเทพมหานครนะคะ
วันนี้นำทองปลอมน้ำหนักหนึ่งบาท
ไปแจ้งความกับตำรวจสพศรีราชาจังหวัดชนบุรี
หลังจากที่เธอเนี่ยโอ้โหหลงครอบครองมาเกือบปีอะค่ะ
แต่เพิ่งมารู้ภายหลังว่าที่เธอครอบครองเนี่ย
มันคือทองปลอมใส่ออกไปกี่งานแล้วค่ะ
เนี่ย น่าเสียดายนะเส้นสวยด้วยเส้นใหญ่ด้วย

เมื่อวันที่แปดเมษายนที่ผ่านมาได้ไปซื้อทองคำรูปประพันธ์
ห้างทองแห่งหนึ่งชั้นใต้ดินในห้างชื่อดัง
ใจกลางเมืองศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ซึ่งในวันนั้นเนี่ยทางร้านได้จัดโปรโมชั่น
ก็เลยทำให้มีลูกค้าเข้าไปซื้อทองจำนวนมาก
แล้วก็มีพนักงานขายของร้านเนี่ยคือก็ขายกันหลายคนแล้วค่ะ
ตนเองเนี่ยได้นำแหวนทองคำหนักหนึ่งสลึงจำนวนสองวง
ซึ่งเป็นทองคำแท้นะ ไปเปลี่ยนเป็นสร้อยข้อมือเส้นนี้แหละค่ะ อ่า
น้ำหนักทองคำคือหนึ่งบาทค่ะ
หรือถ้าเกิดช่างเนี่ยมันหนักสักประมาณ สิบห้าจุดสองสี่สี่ กรัมค่ะ
ต่อมาเนี่ยก็คุยกันเสร็จปุ๊บ
ตกลงซื้อสร้อยคอสร้อยข้อมือหนักหนึ่งบาทจำนวนหนึ่งเส้น
พนักงานของร้านได้ชั่งน้ำหนัก
พบว่าตอนนั้นที่ช่างเนี่ยคือมันก็มันก็จริงอะค่ะ
มันก็หนัก สิบห้าจุด สอง กรัม มันก็ใกล้เคียงของจริง ใกล้เคียงใกล้เคียง

หลังจากนั้นเมื่อวานเพิ่งถึงบางอ้อค่ะ
ไอ้ทองที่เราใส่ที่ข้อมือเนี่ย
มันคือทองปลอมซื้อมาตั้งแต่เมษา
เพิ่งมาถึงบางอ้อคือธันวาว่าทองเนี่ยมันคือทองปลอมนะคะ
เอาทองเนี่ยไปขายคืนให้ร้านกะจะไปขายคืน
แต่ทางร้านพอตรวจสอบแล้วพบว่า

นี่มันทองปลอมนี่นี่มันไม่ใช่ทองของทางร้านเนี่ย

ทั้งที่ว่าก็มีใบรับประกันจากทางร้าน
แต่พอไปตรวจสอบเนี่ยปรากฏว่าลายทองเนี่ย
ลายที่เขาถืออยู่เนี่ยกับในใบรับประกันเนี่ยมันเป็นคนละลายกัน
คือทำยังไงก็ได้ที่ทางร้านไม่ยอมรับ

เออซึ่งทางร้านเนี่ยชี้แจงแบบนี้นะคะ
บอกว่าพนักงานที่ขายทองให้กับลูกค้าคนนี้ออกไปนานแล้ว
ตนเองได้รับความเสียหายที่สุดแล้ว
ก็เลยตัดสินใจเดินทางแจ้งความกับตำรวจสภศรีราชาแบบนี้นะคะ
ถ้าไม่ใช้เงินเราไม่ถ้าเกิดเราไม่เดือดร้อนแม่ไปขายเราก็ยังไม่รู้ว่าเราได้ของปลอมมา พอมารู้วันนี้ก็เสียความรู้สึกมากก็โมโหมากก็รีบเข้าไปหาที่ร้านเลย เขาก็หน้าตาเฉยโทรคุยกับเจ้าของร้านเจ้าของร้านบอกว่าให้ไปแจ้งความเอาเขาพูดแค่นี้เอง เขาบอกว่าจะเป็นไปได้ยังไงที่พนักงานจะ
เตอร์ก็คนเยอะเดินกันพล่านเลย ใช่น้ำหนัก สิบห้าจุดสอง เขาชั่งเราก็มองอยู่นะคะ ตรงกับ
เขาพูดแต่ตอนที่เขาใส่กล่องให้เราอะไรให้เราเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไง
ทีมข่าวพยายามติดต่อขอสัมภาษณ์เจ้าของร้านทอง

บอกเพียงว่าพนักงานที่ขายทองให้กับผู้เสียหายเนี่ยได้ไล่ออกไปนานแล้ว
แล้วก็ยังไม่ผ่านโปรการทำงาน
ขณะเดียวกันร้านค้าที่อยู่ใกล้กับร้านทอง
ก็มีการมากระซิบผู้เสียหายนะคะบอกว่า
ไอ้ลักษณะพฤติกรรมพฤติการแบบนี้เนี่ย
มันไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
ตำรวจชุดสืบสวนสพศรีราชาก็พยายามที่จะรวบรวมข้อมูล
และบอกว่าเดี๋ยวจะขอเช็คกล้องวงจรปิดย้อนหลัง
เพื่อสอบสวนแล้วก็คลี่คลายคดีนี้
ทีนี้ตั้งคำถามว่าถ้าจะไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ว่าภาพของจากทางห้างหรือจากทางร้านเนี่ย

เพราะว่าซื้อทองตั้งแต่เมษากี่เดือนแล้วคะ

คุณผู้ชมเรื่องที่มันเกิดขึ้นก็เป็นอุทาหรณ์นะ

เสียใจไม่ว่าเสียหน้าด้วยสิพี่
เพราะว่าทองที่เขาใส่ไปเนี่ยออกไปกี่งานแล้วฮะ
ใส่ออกงานไปกี่งานแล้วฮะ เอออ่า นั่นสิ
คุณผู้ชมมีเงินเรียกท้องมีเงินเรียกน้อง
มีทองเรียกพี่เรียกพี่ไม่ได้แล้วนะคราวนี้